จะพาไปทำบุญไปงานบุญใหญ่ที่จังหวัดประจวบคลีขันงานนี้ต้องล่องลงทะเลกันไปเลย
อาจจะก่อนที่จะลงทะเลไปที่บริเวณศาลเจ้าแม่ทับทิมเทศบาลเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ชาวบ้านฮะมากันเป็นพันคนเขาว่างี้งานใหญ่จริงนะ
มาร่วมพิธีปล่อยเรือสงเคราะห์ทางทะเลและงานบุญประจำปีครับ
โดยมีการทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์จำนวนเก้ารูปและประกอบพิธีบวงสวงกัน
คุณไพโรธบ้างหมู่ประธานชุมชนชาวประมงหัวหินกล่าวว่า
พิธีปล่อยเรือสงเคราะห์ทางทะเลเนี่ยเป็นงานประเพณีเก่าแก่ของชาวหัวหินเขา
จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีฮะเพื่อเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
พร้อมทั้งทำบุญสะดอกเคราะห์ปล่อยตุ๊กตาปูนปั้นที่วางเอาไว้อะไร
ไว้ตรงที่ในวิมานเรือสงเคราะห์ทางทะเล นี่เป็นวิมานเรือเลยนะครับ
จากนั้นได้ร่วมกันจุดประทัดนับหมื่นดอกปุ้งปังปังปุ้งปุ้ง
ก่อนที่จะปล่อยวิมารที่บรรจุตุ๊กตาปูนปั้นลงสู่ก้นทะเล
กลายเป็นแหล่งแหล่งเพาะปะการังปะการังมันก็จะมาทำ
มาทำเป็นเหมือนอสังหาริมทรัพย์ อสังหาปะการัง มาจับจอง
ต้องจับจองที่ดินกันก่อน แล้วก็มันก็จะกลายเป็นที่อยู่ของสัตว์ทะเลน้อยใหญ่ต่อไปนั่นเอง
ประชาชนที่มาร่วมงานไม่พลาดหรอกครับหาเสียงโชคหน่อย ยังไงดี
ตรงไหนดี ทำบุญแล้วขอไอ้อะไรที่ว่าเด็ดนะนะไอ้ไอ้หาง
นี่จุดเป็นทางยาวแบบนี้ ถูกต้องครับอะเดี๋ยวรอดูหน่อยนะ ยาวมาก
ปุ้งปังปรังปุ้งปุ้งถ้าได้เห็นภาพนี้แล้วก็จบกันสำหรับข่าวนี้ จบแล้ว
มันเยอะมันเต็มไปหมดแต่ดูเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคุณผู้ชมนะดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเรื่องของโชคลาภนะครับ